สวัสดีค่ะ

ก่อนหน้านี้สองสามวันเราจะเห็นว่าตอนกลาง

ปลายมาบ้างแล้วนะคะเพราะว่าปัจจัยเรื่องของมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ย
มันอ่อนกำลังลงขณะเดียวกันยังมีลมตะวันออกที่พัดมาเสริม
ก็เลยทำให้บริเวณต่างของประเทศไทยเห็นไหมคะ
กลุ่มฝนอยู่ที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกก็มีเริ่มมากขึ้นด้วย
ขณะเดียวกันมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงมีกำลังปานกลางอยู่
ส่งผลให้ทั้งตอนบนตอนกลางไล่ลงถึงภาคใต้เนี่ยนะคะมีฝนตกหนัก
ภาพรวมแล้ววันนี้ค่ะภาคเหนือตกเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน
ประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางก็